คือเกรทวรินทรจะรู้สึกยังไงบ้าง
นะไปเจอเกรทวรินทรหน่อยก็จ่อไมค์ถามกันเลยแล้วกันนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าไม่ขอพูดอะไรมากดีกว่า

บอกตามตรงเลยว่าให้กำลังใจล้วน
ผมแค่รู้สึกว่าเพื่อนผมน้องผมน่าจะแบบรู้สึกไม่ดีอะไรอย่างนี้
เรื่องความรักหรืออะไรอย่างนี้ผมก็ถือว่ามันก็ต้องมีระยะให้กันและกันอะไรอย่างนี้
สู้นะขอให้เธอผ่านไปให้ได้
ขอให้ทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วยดีเรา
คือตอนนี้เนี่ยนะคะคนรอบตัวแมทถูกถามประเด็นนี้กันหมดเลย เยอะทุกคน
แล้วเมื่อสักครู่นี้เนี่ยแมทเองก็ชี้แจงไปแล้วเรื่องประเด็นของแก๊งเฟอร์บี้
รวมไปถึงน้องมิ้นท์ชาลิดาที่ถูกโจมตีหนักมากอีกคนนึง
โดนแจกสตอเบอรี่ทั้งสวนเลยเหมือนกันนะ
ถูกต้องคือจริงแล้วเนี่ยแมทชี้แจงไปแล้วคุณสงกรานชี้แจงไปแล้ว
อันนี้ต้องให้เป็นแบบเขาเรียกอะไรอะอยู่ที่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคนสองคนอะ
ใช่ เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมิ้นท์ชลิดาไม่แม้ ต้องให้เขาไปตกลงกัน
แต่จะพูดว่าแมทนี่พี่สงการนะพี่สงการนี่แมท
แมทบอกว่าไม่ได้เป็นแม่สื่อแม่ชักเลย
ไม่ใช่แม่สื่อแม่ชักเลยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเพื่อนที่รู้เรื่องนี้จริงเนี่ย
คือเพื่อนนอกวงการที่สนิทกับแมทจริงนะคะเพราะฉะนั้นแยกแยะกันหน่อย